ไปดูนวัตกรรมใหม่ไปดูเรื่องราวของหุ่นยนต์กันหน่อย

โอ้โหเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาหุ่นยนต์
แหมสามารถทำอะไรได้หลายอย่างแทนคนแล้วล่ะเนี่ย

ใบตองออกไปแล้วเอาหุ่นยนต์มาอ่านข่าวแทน
หุ่นยนต์พูดแบบนี้ฉันไม่ได้นะ

จุกไม่ได้ด้วย

เขาบอกว่าสามารถผสมยาได้อย่างแม่นยำ

ที่จังหวัดพิศนุโลกที่โรงพยาบาลพุทธชินราช
โอ้โห บอกเลยนะครับว่ามันผสมยาได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์
และที่สำคัญราคาของมันนะครับโอ้โหแพงมาก
หนึ่งร้อยล้านบาทอะ โอ้ตายแล้วก็ต้องแพงแหละถ้าจะแม่นยำขนาดนี้นะ
แล้วก็เป็นหุ่นยนต์ชนิดแรกนะครับที่นำมาใช้ในประเทศไทยในการผสมยาแบบนี้นะครับ ค่ะอืม
ก็เป็นการผสมยาเคมีเพื่อใช้รักษาโรคมะเร็งแก่ผู้ป่วย
โดยเจ้าโรบอตผสมยานะครับเป็นหุ่นยนต์เครื่องแรกนั่นแหละ
อย่างที่บอกมานำมาใช้ในประเทศไทยแล้วก็ไปใช้ที่โรงพยาบาลพุทธชินราช

ค่ะ หัวหน้างานผลิตกลุ่มงานเภสัชกรรมโรงงานขอไปกับโรงพยาบาลพุทธชินราชบอกว่า
จะเริ่มใช้หุ่นยนต์ผสมยาตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป
โดยทางโรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่รับผู้ป่วย
โรคมะเร็งเข้ามาทำการรักษาซึ่งทุกวันนะจะต้องใช้บุคลากรในการผสมยา
จึงมองว่าเสียบุคลากรในการบริหารงานด้านอื่นจะดีกว่า
นำมาทำด้านนี้เยอะจนเกินไป
ดังนั้นก็นำเจ้าโรบอตผสมยามาใช้งานแทนคน
พบว่าก็ช่วยให้บุคลากรนะครับสามารถไปปฏิบัติงานด้านอื่นได้แทน
เจ้าโรบอตผสมยานั้นยังมีความแม่นยำอย่างมาก
จึงช่วยลดความเสี่ยงในการผสมยาผิดปริมาณอีกด้วย
นะครับ ค่ะ ปัจจุบันนะครับผู้ป่วยมะเร็งที่ on case อยู่แล้วครับ
มีการผสมเฉลี่ยเนี่ยวันหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เคสต่อวันโดยเฉลี่ยนะครับ
ซึ่งบางวันอาจจะสูงขึ้นไปถึง สองร้อย เคสต่อวัน
ซึ่งปริมาณผู้ป่วยเยอะขนาดนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของบุคลากรไม่เพียงพอ
แล้วก็เมื่อภาระงานที่โหลดมากขึ้นเนี่ย
ก็จะมีปัญหาเรื่องความถูกต้องแม่นยำที่อาจจะลดลงไปได้ครับ
ใช้บุคลากรมากเกินในการใช้งานมากเกินไปก็ทำให้มีการล้า
หรือมีเรื่องของสุขภาพที่อ่อนด้อยลงไปตามวัยได้ครับ
โดยที่ robot เนี่ยก็จะเริ่มเข้ามาทดแทนบางส่วนครับ

นำหุ่นยนต์มาใช้งานแทนคนในลักษณะแบบนี้
ถือว่าเป็นการผสมยาที่มันได้ตามสูตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
และนอกจากนี้โรงพยาบาลพุทธชินราชยังเตรียมที่จะ
กระจายให้เป็นศูนย์กระจายยาเคมีพันธ
รักษาโรคมะเร็งให้กับโรงพยาบาลภูมิภาคโดยรอบ
รวมถึงโรงพยาบาลเอกชนอีกด้วยนะครับ ค่ะ

ของมันเนี่ยหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ

มูลค่านี่มันมากกว่าคุณชนะอีกเนอะ
คุณชนะสักกี่สิบล้านตัวถึงจะได้ราคานี้

คุณชนะคุณก็อย่าไปเปรียบเทียบของประดิษฐ์แบบ

ว่าเขามีค่ามากกว่า

เปรียบเทียบเนี่ยผมยิ่งรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ
ที่มันแพงก็เพราะว่ากว่ามันจะได้เป็นนวัตกรรม

เขาเตรียมนะครับเอามาใช้ที่พิศนุโลกแล้วไหม
แล้วก็จะย้ายแล้วก็ไปเตรียมขยายต่อไป

แล้วก็เป็นโรงพยาบาลหัดใหญ่นั่นเอง
ลำดับต่อไปที่จะนำไปใช้นะครับ